เขากำลังฮิตกันเหลือเกินค่ะนะแอปพลิเคชันเฟสแอปใช่
เขาก็เอาหน้าของแต่ละบุคคลเนี่ยนะก็ของตัวเองด้วยนี่แหละ
เอาไปแล้วก็ทำแปลงจากผู้ชายเป็นผู้หญิงผู้หญิงเป็นผู้ชาย
ค่ะเป็นเพศตรงกันข้ามถ้าเราเป็นเพศตรงกันข้าม
เราจะหน้าตาเป็นยังไง เราจะสวยหรือว่าเราจะหล่อไหม
เหมือนกับในปัจจุบันของเราเนี่ยนะปรากฏว่านี่ฮะมีเพจ
หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับเขาก็เลยลองเอาภาพนักการเมืองดัง
แต่เจ้าตัวเขาไม่เกี่ยวนะเจ้าตัวเขาไม่ได้ทำ
หรืออาจจะทำอยู่บ้านเราก็ไม่รู้นี่ฮะ เอาใบหน้าลุงตู่
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลองมาใส่เฟสแอปจากผู้ชายเป็นผู้หญิง
น่าจะหวานอย่างนี้เลย ดูสิน่ารักเชียว
ลุงตู่แล้วก็ต่อด้วยลุงป้อมเห็นไหมอันนี้ลุงตู่
หน้าม้าด้วยเห็นไหม มีใครอีกฮะมาเรื่อยเลยนะครับ
อ่านี่คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ เออนี่ผมก็แสกกลาง อ่าคุณปิยบุตร
อาจารย์ปิยบุตรแสงกระหนกกุล นะ อุ้ยหน้าหวานค่ะ อุ้ยสวยค่ะสวยค่ะ
ใช่ไหม ผมยาวเป็นผู้หญิงเนี่ย หน้าหวานเชียร์ สวยค่ะ คุณเสรีพิสุทธิ์
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนี่ฮะโอ้โหจากอ่า
ดูท่าทางขึงขังหน่อย พอมาเป็นเฟสแอปแบบนี้นะครับอ่า
นี่ หมอหนู คุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอ่า
นี่ผูกไทยเหมือน บี เอ็น เค เมื่อสักครู่นี้

คุณชัดชาติสิทธิพันธ์นะฮะบุรุษผู้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตะพี
นี่คุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณเห็นไหมอ่านี่ฮะ เพจมิตรสหายท่านหนึ่งเขาทำเอาไว้นะฮะ โอ้โห เออสวยนะสวยนะ และท่านนี้ค่ะ ค่ะ นี่ฮะบิ๊กแดง เด็กกับพี่รัฐ
นี่อันนี้ก็มีคนทำให้นะ คุณทักษิณชินวัฒน์นะครับ
อ้าวนี่ คุณปารินาไกรคุบ ถ้าเป็นผู้ชายหล่อนะ
ค่ะจริงดูแมนแบบ เป็นผู้ชายหล่อเลย
อ่าเชื่อว่าท่านคงเล่นกันเยอะตอนนี้ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะฮะ
และนี่ฮะ โอ้โห โอ้โหคุณเข็มมาสอนหนูขาวหล่อมาก
คนหน้าตาดีอะคุณภาคภูมินึกออกไหมคือยังไง
โอ้โหตายแล้ว นี่มันป้าที่ไหนเนี่ย
อาจารย์คะอาจารย์ภาคภูมิสอนวิชาอะไรคะ โอ้แก่มาก